เมื่อวานมีเหตุการณ์ประทึกที่สมุทรปราการ
กลุ่มนักโทษที่เขาอยู่ในช่วงของการกักตัวเฝ้าระวังป้องกันโควิด สิบเก้า
เขาหลบหนีออกจากเรือนจำพร้อมอาวุธครบมือเลย
หนีไปได้สามคนเจ้าหน้าที่ไล่ล่าอยู่สามชั่วโมงสุดท้าย
จนมุมตามจับมาได้ทั้งหมด
ไปดูภาพนาทีขณะที่ล้อมจับกันเลยครับ
นี่นักโทษร้องไห้เลยครับหอบเหนื่อยจากการหนีด้วยนะฮะ

นี่คือนักโทษสองรายในสามรายที่หลบหนีออกจากเรือนจำกลางสมุทรประการ

ก็ไปสมทบกันกับเจ้าหน้าที่เมืองจำ

มีนักโทษสามคนหายออกไปจากสถานที่กัก
ที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำไอ้ตรงด้านหน้าเรือนจำเนี่ย
ไอ้การคุมขังมันจะไม่ได้หนาแน่นเท่าด้านในเพราะว่าเขาเอามากักตัวข้างนอกก่อน
นะฮะแล้วหลบหนีออกไปสุดท้ายก็ต้องออกไล่ล่ากัน
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่านี่นะไล่ล่ากันแบบกระชั้นชิดเลยนะฮะ
เจ้าที่เองก็อาวุธครบมือเหมือนกันจนสักประมาณสองทุ่มครึ่ง
สามารถจับได้หนึ่งคนที่บริเวณบ่อเลี้ยงปลาของชาวบ้านห่างจากเรือนจำเพียงสี่ร้อยเมตรเท่านั้น
นะฮะคนที่สองจับได้ที่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบเอ็ด
ห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลและคนที่สามไปซ่อนตัวอยู่ที่ป่าชายเลนครับ
หลังร้านขายไม้ไผ่ห่างจากเรือนจำนะประมาณสักห้าร้อยเมตรเป็นเรือนจำคลองด่านนะครับ
โดยลูกจ้างของร้านซึ่งเป็นชาวเมียนมาก็ช่วยเจ้าหน้าที่ค้นหาครับนะฮะ
ด้านหลังโรงไม้ไผ่ก็เห็นรอยเท้ามีเสียงนักโทษตะโกนยอมแล้วยอมแล้ว
ผมอยู่ตรงนี้เดินไม่ไหวแล้วนะฮะแล้วก็เข้าไปจับกลุ่มได้
อันนี้เห็นรอยเท้าของนักโทษเดินเข้าไปครับมันเป็นขี้เลนนะครับ
ป่าชายเลนก็เลยแบบเห็นชัดเจนนะครับผู้ต้องหาสามรายนี้มีโทษ
เรื่องของคดียาเสพติดและพยายามฆ่านะครับรวมทั้งเรื่องของการชิงทรัพย์ด้วย
สุดท้ายจับได้ก็นำตัวเข้าเรือนจำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โดนแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มเติมไป
เพราะว่าหลบหนีระหว่างถูกคุมขังนั่นเองครับ มาดูเหตุฆ่า